เต็ปโตเล็กสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง จะมีลีลาของผู้เล่นคนใดบ้าง

เริ่มที่โตต้าดาวเตะของสุราธานี
โชว์การบังบอลอย่างเหนือชั้นบริเวณมุมทง
ชนิดที่เวนเดลผู้เล่นของห้องเย็นท่าข้าม
เข้าไม่ติดก่อนจะพลิกบอลหนีเอาตัวรอดออกมาได้อย่างเหลือเชื่อ
เต็ปต่อมาถือเป็นท่าเก่งของฟานซิสโกแจ็คซันของบางกอกซิตี้
ที่พักบอลด้วยหน้าอกก่อนโชว์ลีลาครองบอลด้วยศีรษะ
แต่เสียดายถูกคู่แข่งปฏิเสธการให้ไปต่อ
มาดูลีลาของผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียน

โชว์ความคล่องตัวพลิกบอลหนีอนันต์วัฒน์ทรัพย์อุดม
ชนิดที่ดูยังไงก็เนียนตา
เต็ปนี้ต้องชมไหวพลิบของปพัทรพงศ์จันแก้วนักเตะสุราธานี
ที่วิ่งเข้าไปรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมแล้วแตะบอลลอดขาคู่แข่ง
ก่อนพลิกตัวไปเอาบอลมาเล่นต่อแบบหน้าตาเฉย
ปิดท้ายด้วยความใจถึงพึ่งได้ของเกียรติศักดิ์กันทศร
ของทีมมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ที่ตัดสินใจแตะบอลลอดขารณชัยจุงวงศุกร์
ตัวเกมรับที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในตอนนี้
แต่หลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดาย สัปดาห์หน้าจะ
สเต็ปโตเล็กของใครเข้าตาบ้างคงต้องติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ